อะฉันติดโควิดฉันจะต้องทำยังไงต่อไปซื้อยามากินเองเลยไหม
และยิ่งตอนนี้คุณมันมีแพ็คเกจขายยาออนไลน์
ที่เป็นยาอะไรนะโมนูพิราเวีย

จริงยานี้มันเป็นยาควบคุมต้องมีใบสั่งจากแพทย์
เพราะประชาชนก็บอกว่าทำไมทางกระทรวงไม่จ่ายยาให้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

คนที่ติดโควิดมาก่อนหน้านี้ มันมีความชัดเจนว่าติดแล้วไปยังไง
ติดเบาไปที่ไหนอาการหนักไปที่ไหนไปที่โรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลสนาม
ไปที่โรงแรมที่เขาจัดให้เป็นฮอสพิเทลชัดเจน
แต่มาตอนหลังเนี่ยคนที่ติดโควิดเริ่มสับสน เพราะว่าข้อแนะนำและข้อมูล มันไม่ตรงกันครับ
หมอที่อยู่นอกกระทรวงสาธารณสุขก็ว่าไปอย่างแนะนำอีกอย่างหนึ่งหมอในกระทรวงสาธารณสุขที่มีหน้าที่ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่ง
คนที่ติดโควิดช่วงหลังๆก็ชักสับสน เอาอย่างนี้ผมหาข้อมูลมาให้
จากคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
คือคุณหมออัฐศิษย์ศรีสุบัติ
เป็นที่ปรึกษากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ท่านให้ข้อมูลผมขอสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ

ไม่ปวดหัวไม่เจ็บคอไม่มีอาการอะไรเลย
คนประเภทนี้คุณหมอบอกไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
แต่ต้องกักตัวสิบวันเดี๋ยวโรคเอาไปแพร่คนอื่น
แต่ว่าไม่ต้องกินยา ไม่ต้องไปซื้อยากิน
แต่ถ้าจะให้สบายใจก็จะกินฟ้าทลายโจร
ไม่ว่ากัน ไม่ต้องทานยาอะไรเลยก็ได้

ประเภทที่ไม่มีอาการอะไรเลยนะ
แต่เอ๊ะมันมันปวดหัว มันระคายคอ มันรู้สึกไม่ปกติไอจามมีน้ำมูก
อ้าวถ้ามีอาการอย่างนี้ ก็รักษาไปตามอาการ
เจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัวลดไข้
มีน้ำมูกก็แกะกินยาแก้น้ำมูก รักษาไปตามอาการ
ไม่ต้องไปขวนขวายหายามูลนิฟิลาเวียฟาวิพิลาเวียไม่ต้องไม่ต้อง ไม่จำเป็น
แต่ต้องกักตัวเหมือนกันนะสิบวันเพราะ เพราะเดี๋ยวเชื้อจะไปแพร่คนอื่น
แต่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่เรียกกันว่าหกศูนย์แปด อายุมากอายุเกินหกสิบ
อันนี้ ถือว่ากลุ่มเสี่ยง ต้องไปหาหมอครับ
มีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลไหนอะไรไปเลยไปหาหมอ
หมอเขาจะจ่ายยาต้านไวรัสให้

หมอจ่ายให้ ย้ำว่ายาพวกนี้ต้องให้หมอจ่าย

แล้วไปซื้อเองเกิดเจอยาปรงยาปลอมอะไรที่เป็นข่าว
เขาแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่
ฉะนั้นนี่คือคนติดเชื้อสามแบบ
ที่ต้องปฏิบัติตาม คำแนะนำแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยก็ชัดเจนครับว่าเป็นอย่างนี้นะ ท่านเข้าใจแล้วนะ
คือทุกวันนี้ข้อมูลมันทะลักอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมาก
คนที่เป็นหมออยู่นอกกระทรวงสาธารณสุขบางทีก็โพสต์อะไรมาทำให้เราตกอกตกใจ
หมอที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็โพสต์ไปอีกแบบหนึ่ง
คนที่ไม่รู้เรื่องก็งง

ตอนนี้หลายคนที่เขามีเงินมีเส้นมีสาย
ขวนขวาย หายาต้านไวรัสมากิน

แต่เขาก็บอกเขามีพักพวกเอามาให้
ประเด็นก็คือว่าถ้าไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

อย่าไปกิน เพราะกินแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง
หนึ่งไม่มั่นใจในคุณภาพของยา
สองเดี๋ยวมันจะเกิดภาวะดื้อยาขึ้นมา
นี่คือข้อสรุป ที่ผมคิดว่า จะได้จะได้ไม่สับสน
ทีนี้มาถึงยาต้านไวรัส ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
เมื่อวานเนี่ย รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล
ท่านบอกว่าวันนี้คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ได้แถลงข่าวไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องยา
แล้วถ้าดูข้อมูลเดี๋ยวจะขอดูข้อมูล
กระทรวงร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
จะแถลงข่าวการจับกลุ่มเครือข่ายยารักษาโรคโควิดเถื่อน
ซึ่งการซื้อยาออนไลน์มีความเสี่ยงเพราะไม่รู้ว่าเป็นยาจริงหรือเป็นยาเป็นแป้ง
ย้ำว่าไม่ควรซื้อยาออนไลน์กินเอง
ยาโมนูพิลาเวียเป็นยาควบคุมพิเศษที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน
ต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยและสั่งยาโดยแพทย์
ต้องเลิกคิดว่ามีโควิดหาหมอแล้วไม่ให้ยา ก็เลยมาซื้อตุนไว้ที่บ้านเอาไว้กินเอง
อันนี้ต้องให้แพทย์รักษากินยาตามคำสั่งแพทย์
อย่าสร้างค่านิยมว่ามีตังค์แล้วมีโรคเกิดขึ้นแล้วไปซื้อยาเก็บมากินเอง
นี่รัฐมนตรีสาธารณสุข
เอาให้ชัดอีกทีหนึ่ง อธิบดีกรมการแพทย์ คุณหมอสมศักดิ์อักขสิน
ท่านบอกว่าการ หารือกับบริษัทเมิร์ก จากการหารือกับบริษัทเมิร์กผู้ผลิตโมนูพิลาเวีย
ซึ่งมีความกังวลเรื่องยาโมนูพิลาเวีย ที่มีในท้องตลาดบางตัวได้ลิขสิทธิ์บางตัวไม่ได้ลิขสิทธิ์
จึงไม่อยากจะให้ซื้อกินเอง
ทั้งนี้ยาฟาวิพิราเวียและโมนูพิราเวีย ยังเป็นยาที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน
จึงต้องสั่งจาโดยแพทย์และติดตามผลอาการข้างเคียง
ซึ่งหมอซึ่งทางเมิร์กก็กังวล เพราะยาผ่านการทดลองยังไม่ถึงปี
และยังมีผลข้างเคียงเรื่องการกลายพันธุ์ในสัตว์ทดลองด้วย
สรุปว่าถึงมีเงิน ถึงมีเส้นมีสายมีพรรคมีพวก
ก็อย่าไปตะเกียกตะกายอย่าไปซื้อยามากินเอง
นี่เรื่องของ เรื่องของคนที่ติดโควิดชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นยังไง
ทีนี้ ช่วงท้ายเนี่ย ขอปิดท้ายเรื่องการกู้สายการบินนกแอร์
ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงที่เป็นข่าวใหญ่มาช่วง สามสี่ วัน
คือต้องใช้เวลากู้ปิดสนามบินไปห้าหกวัน
วันนี้ เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ปิดอีกวันหนึ่ง
ไอ้การปิดสนามบินไป ห้าหก วันเนี่ย มันกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจการบิน
ผมเห็น ผมเห็นคำ ข้อข้อแถลงความแคลงใจของนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ
ที่อดีตเป็นนายทหารอากาศอดีตเป็นนักบินแล้วตอนนี้เป็นสสเนี่ย

คุณอนุดิตบอกว่าการทิ้งผู้โดยสารอยู่บนเครื่องเป็นชั่วโมง
และก็ปล่อยให้ปิดสนามบิน สี่ห้า วันกำลังสะท้อนข้อเท็จจริง
ว่าท่าอากาศยานระดับนานาชาติของประเทศไทยขาดมาตรฐานและเครื่องมือ
อุปกรณ์กู้ภัยต่างๆการปิดสนามบินยาวเพื่อทำให้การกู้เครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุ
ลื่นถลายออกนอกทางวิ่ง กำลังสะท้อนถึงมาตรฐานท่าอากาศยานที่ขาดอุปกรณ์เครื่องมือ
สำหรับการจัดการกับท่าอากาศยานใช่หรือไม่
สมมุติว่ามีสายการบินสัญชาติไทยไปไถลนอกรันเวย์ที่สนามบินสักแห่งหนึ่ง
คิดว่าถ้าอากาศยานในต่างประเทศ ที่สนามบินเราไปถลายเนี่ย
เขาคงไม่ปิดสนามบินห้าวันแล้วเขาไม่รอให้ใครมากู้
แต่เขาจะจัดการของเขาเอวให้เร็วที่สุด
เพื่อให้สนามบินกลับมาใช้งานให้มากที่สุด
สุดท้ายเขาโพสต์ว่าต้องถามไปยังทอทที่เป็นรัฐวิสาหกิจที่ร่ำรวยระดับต้นๆของประเทศ
ทำไมคุณต้องไปยืมอุปกรณ์จากกรมท่าอากาศยาน
ทำไมตัวเองไม่ลงทุนเตรียมการอะไรไว้เลยหรือ
แล้วกรมท่าอากาศยานเขาจะมีเครื่องมือหนักได้ยังไง
สุดท้ายก็ต้องไปยืมจากศูนย์ซ่อมใหญ่ของการบินไทย
ที่การท่ากำลังไปไล่บีบเขาให้ออกจากพื้นที่
ระเบียบกฎหมายข้อไหน มันไม่ทันสมัยล้าหลังไม่เป็นสากล
ควรจะหยุดบังคับใช้
การปิดสนามบินอินเตอร์ห้าวันเป็นเรื่องที่ แย่มาก

นี่ก็ถือว่าเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ผมคิดว่าตรงใจกับคนเยอะ
จากนี้ไปก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ว่าสนามบินทั้งหลาย
ต้องเตรียมตัวเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือหนักยังไง
เพื่อจะเกิดเหตุแบบนี้แล้วไม่ต้องปิดสนามบินสี่วันห้าวันเสียหายเยอะเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ